โดยเฉพาะการแข่งขันฟุตซอลลีกครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว สี่ เกมถึง ห้า เกม ทีมในบรรดาหัวตาราง
เราเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าใครนั้นมีโอกาสในการแย่งแชมป์ปีนี้กันบ้างครับ
หนึ่งในนั้นก็มีสุราษฎร์ธานีครับที่ออกสตาร์ทได้อย่างร้อนแรงครับ และเมื่อวานนะครับก็ยังต้อง เจอกับ เกมในบ้านที่ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ คุณผู้ชมทาง
แต่ช่วงแรกค่อนข้างจะอึดอัดครับ กว่าจะได้ประตูขึ้นนำนะครับก็ต้องรอเหมือนกันครับ
มาขึ้นนำนาทีที่หกครับจากนครคิดเห็น นำเหมือนจะเร็วแต่ว่าก่อนนั้นโอกาสค่อนข้างจะน้อยครับ
แล้วก็พวกเขาครับหนี สองศูนย์ ในช่วงเพียรที่สอง ออกสตาร์ทเริ่มต้นครึ่งหลังไม่นานครับ สองศูนย์ โตต้านะครับ แล้วก็จากในสิบนาที ยังต่อบอลติดครับโตต้าแล้ว โอ้เปลี่ยนทางโอ้โห